เหมือนกับว่าขอบคุณเอฟซีขอบคุณคนที่ให้กำลังใจ

ถ้าดูข่าวมาตั้งแต่แรกนะครับ ถ้าดูข่าวมาตั้งแต่เริ่มแรกเลยนะครับ
จะรู้ว่าลุงพลนะครับเป็นคนพูดจาไม่เพราะอยู่แล้วนะครับ
จะรู้ว่าลุงพลเป็นคนพูดจาไม่เพราะอยู่แล้วนะครับ เป็นคนพูดโผงผางขวานผ่าซากนะครับ
ได้เงินอายุลุงกันทั่วหน้าเลย เพราะว่า
แล้วบอกว่าเวลาออกสื่อต้องร้องห่มร้องไห้นั่นไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่นิสัยของลุงพลครับ เขาก็เป็นคนเป็นคนพูดจาสุภาพเรียบร้อยนะ
เป็นอะไรนะป้าแตนบอกว่าเขาบางคนก็บอกว่าเราเป็นอะไรนะป้าแตน
นักบุญนะ ลุงพลไม่ใช่นักบุญนะครับ
ป้าแตนไม่ใช่นักบุญนะครับ แต่เราเป็นคนดีนะครับ ถ้ามีโอกาส ถ้ามีโอกาสนะครับ เป็นคนดีคนหนึ่งนะครับ อาจจะไม่ดีทั้งหมด นี่นะคะก็คือคลิป สุดท้ายนะคะของลุงพลก่อนที่จะถูกควบคุมตัวตามหมายจับนะคะ ใช่ค่ะ ค่ะ ครับก็อัดคลิปเอาไว้เมื่อคืน ตอนเช้าตำรวจไปเจอก็ไม่เจอแล้วที่บ้าน นะไปหาไม่เจอแล้วคือเป็นคนดีไม่เป็นคนดีอะไรก็อันนั้นก็
ไม่เกี่ยวกับสำนวนคดีใช่ไหมฮะคุณก็ต้องไปต่อสู้ตามพยานหลักฐานถ้าเกิดคุณคิดว่าไม่ได้มีอะไรเกี่ยวข้องกับคดีน้องชมพู่